คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงยังอายุน้อยกันอยู่แท้

หนุ่มวัยสิบเจ็ดเห็นแฟนเก่า
พาผู้ชายที่คบหาด้วยคนใหม่มากินเนื้อย่าง

เดินไปถามเขาว่าจะคบเหรอคนนี้

ผู้หญิงบอกก็เลือกคบคนใหม่ไง

กลับไปพาเพื่อนมาคือแบบเอาอีแตนมาเลย
แล้วมายิงด้วยมายิงที่หน้าร้าน
ดูสิคะแล้วยังอายุน้อยกันเนี่ยอายุสิบเจ็ดกันเนี่ย
ก่อเหตุแบบนี้ตำรวจสพคูเมืองอำเภอคูเมืองนะคะ
นำตัวเนี่ยสองคนนี้ที่นั่งหันหลังอะ
แล้วชื่อเขาเข้ากันมากเลยช่วยกันก่อเหตุเนี่ย
ในโซดากับในโค้ก เพื่อนกันชื่อเข้ากันมาก
นายโซดาอายุสิบเจ็ด โค้กอะสิบเก้าละ ครับ
ก็เนี่ยค่ะเป็นคนที่อำเภอคูเมืองบุรีรำนี่แหละ
มาสอบปากคำเมื่อคืนตอนทุ่มหนึ่ง
โซดากับโค้กเอาปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
ยิงในปอนอายุสิบเจ็ดกระสุนโดนแขนซ้าย
โดนแขนขวาด้วยบาดเจ็บนะคะ
ถูกส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นร้านเนื้อย่างค่ะแถว
แถวริมถนนสายบุรีรำพุทธไทยสงฆ์นะคะ
โซดาทั้งโค้กรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
นายโซดาวัยสิบเจ็ดบอกว่าผมมาเป็นคนยิง
โค้กวัยสิบเก้าบอกว่าผมเป็นเจ้าของปืน
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
และความผิดตามพรบปืนนะคะ
และจะต้องขยายผลด้วยว่ามีคนร่วมก่อเหตุคนอื่นอีกไหม
ทีนี้ค่ะได้ไปพูดคุยกับน้องผู้หญิง
นางเสาปามอายุสิบแปดเป็นนักศึกษา
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่บุรีรำ
น้องปามบอกว่าหนูก็นัดในตังค์เป็นนักศึกษาที่เดียวกัน
คบกันเป็นแฟนกันมากินเนื้อย่าง
หนูพาหลานชายวัยเก้าขวบมาด้วย
เริ่มกินกันได้สักประมาณครึ่งชั่วโมง
เจ้าโซดามาแล้วในโซดาวัย๑๗

เดินมาถามว่าไหนจะไม่คบกับคนนี้ไง
เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นนายโซดามา นี่นะ

น้องปาล์มก็เลยงงว่าอ้าวก็เลิกกับโซดาไปแล้วนี่
มาถามอะไรแบบนี้เออแล้วโซดาถามว่า
ถามคำเดียวจะเลือกใคร
น้องปาล์มบอกว่าก็คบคนใหม่แล้ว

โซดาโมโหจะคว่ำโต๊ะเนื้อย่างอะ
แล้วน้ำร้อนจากเนื้อย่างใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
ไปโดนหลานวัยเก้าขวบหลานของน้องปาม

คุณเลิกไปแล้วแต่คุณยังจะมีสิทธิ์ไปถาม

ต้องต้องไปเลือกให้เขาด้วยเหรอถามเขาเลยด้วยซ้ำ
โซดาเดินไปน้องปามเลยบอกว่า
กลัวไม่รู้ว่าโซดาจะมาดักทำร้ายอะไรหรือเปล่า
โทรหาเพื่อนของในตังค์ที่เป็นแฟนใหม่
ที่อำเภอลำธเมนชัยโคราช
เป็นพื้นที่ติดต่อกันกับอำเภอคูเมืองห่างกันห้ากิโลบอกมารับหน่อย
มารับกลับบ้านหน่อยก็มีเพื่อนของในตังค์อะนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มารับห้าคนเจ้าของร้านเนื้อย่างก็คอยช่วยดู
ช่วยเฝ้าระวังพอออกไปหน้าร้านกำลังจะกลับอยู่แล้ว
มาจริงโซดามาจริงอีแตนมาเลยมาจอดหน้าร้าน
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดแต่ละคนก็วิ่งเอาตัวรอดกันนะคะ
ก็หลบกันนะคะเพราะว่าได้ยินเสียงปืนทุกคนก็ตกใจกันหมด
จนทำให้ในปอนที่เป็นเพื่อนของในตังค์ที่มาช่วยรับเธอกลับบ้านอะ
โดนกระสุนอยู่คนเดียวโดนเขาที่แขนซ้ายกับแขนขวาข้างละนัดเลยนะคะ
เขาก็มามาพูดแบบมาเหมือนมาเคลียร์ค่ะ

มันคือเรื่องที่ว่าที่ว่าเราไปคบคนใหม่ใช่ไหม อืม อืม ค่ะ

เขาเขาก็ต่อว่าเราหรือว่าไง
ต่อว่าคนใหม่ค่ะ อืม
ตอนนั้นเราเรานั่งอยู่อยู่กับใครอยู่กับตังค์ใช่ไหม

แล้วเขายังไงต่ออีกเห็นว่าเขาคว่ำโต๊ะเนื้อย่างด้วยใช่ไหม

อีก แล้วเขาก็กลับรอรอเพื่อนเพื่อนคนชื่อตังมารับค่ะ อืม
เห็นว่านี่อีกฝ่ายหนึ่งนี่เขาเอาพวกมาดักรอใช่ไหม

เขามาถึงเขาจอดสักพักแล้วเพื่อนคนชื่อตังเข้ามาพอดีค่ะ

เนี่ยค่ะ โอ้โห เจ้าของร้านเนื้อย่างนางสาวพันธิพาอายุ ยี่สิบเก้า
บอกว่ามีพนักงานในร้านมาบอกว่ามีคนทะเลาะกัน
แฟนเธอก็เดินไปคุยไปขอร้องว่าอย่าทะเลาะกันในร้านเลยนะ

ก็แขกที่มานั่งในร้านก็อยู่กันหลายคน
เขาก็กลัวว่าแขกจะโดนทำร้ายไปด้วยจะโดนลูกหลงไปด้วยนะคะ

เนี่ยค่ะก็ตอนที่เขาได้ยินเสียงปืนก็วิ่งหลบกันนะคะ
เจ้าของร้านบอกไม่คิดเลยว่าคือจะถึงขั้นมายิงหน้าร้านแบบนี้
ประมาณสัก ค่ะมา
นั่งกินเนื้อย่างแล้วตอนนี้พอประมาณสัก
เขาทานไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งครับ
แล้วหนูก็เห็นเพื่อนเขามาอีกสองคน

เสียงดังโวยวายที่จะทะเลาะกันแต่แล้ว
พอสักพักหนึ่งเห็นหนูเห็นเขาเริ่มมีปากเสียง
ใช่ค่ะแล้วก็ขอบโต๊ะก็กระแทกน้อง
ร้องไห้หนูก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
มาดูหน่อยว่าน้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าครั้งหนึ่งเขาก็เลยเรียกเช็คบิลเขาเลยเรียกเช็คบิลปุ๊บเหมือนน้องเขากำลังจะกลับบ้าน
นี่ค่ะสุดท้ายเจ้าโค้กกับเจ้าโซดาก็ถูกดำเนินคดีร่วมกันพยายามฆ่า
แต่ก็แจ้งความก็ดีแล้วล่ะฮะ ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยมันถูกมันผิดยังไง ใช่ค่ะ อืมนะคะคุณผู้ชม